ลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เหตุการณ์ที่มีลูกพี่ลูกน้องกันนะฮะ
ก่อเหตุทำร้ายกันถึงขั้นเสียชีวิต

ก็แบ่งที่ทำกินให้อยู่อาศัยกันไป

ยิงหน้าผากญาติตนเองจนเสียชีวิตเลยนะครับ
กรณีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากที่มีลูกพี่ลูกน้องเขายิงกัน
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ผู้ก่อเหตุคือนายอดีศรประทุมสุวรรณอายุสามสิบสี่ปี
ใช้ปืนลูกซองยาวยิงเข้าที่บริเวณหน้าผากของ
นายทวีสินชัยวินิตอายุสี่สิบห้าปี
สองคนนี้เป็นญาติกันเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
หลังผู้ตายเนี่ยเป็นคนเข้าไปก่อเหตุก่อน
เข้าไปต่อว่านายอดีศร
ขณะที่นั่งกินข้าวอยู่กับภรรยาคือนางสาวพิชยาภาประทุมสุวรรณ
แล้วก็ลูกชายอีกสองคนที่บ้านพักซึ่ง
บ้านเขาอยู่ห่างกันสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
นะครับทั้งสองคนเขามีปัญหาเรื่องของที่ดิน
ที่นายอดีศรผู้ก่อเหตุแบ่งให้กับผู้ตายคือนายทวีสินเนี่ย
อยู่อาศัยกันซึ่งเป็นที่ของนายอดีศรนะครับ
แต่มีการไปพูดทำนองว่าผู้ตายมาขออยู่อาศัยทำให้ผู้ตายไม่พอใจ
เหมือนมีคนพูดมาได้ยินว่าเนี่ยนะก็แบ่งให้เขาอยู่กันไป
อย่างเงี้นะฮะผู้ตายก็เลยเดินไปหาที่บ้านไปต่อว่าคือแบบ
ต่อว่าถึงบุพการีว่าพ่อว่าแม่อะไรทำนองนี้นะครับนะฮะ
แล้วก็ทางด้านของภรรยาคือนางพิชยาภาเนี่ยพยายามเข้าไปห้ามปราม
แต่ถูกผู้ตายเนี่ยทำร้ายใช้มีดเนี่ยไปฟันที่แขนของนางพิชยาภานะครับ
แล้วก็พยายามจะทำร้ายแม่ของนายอดีศรซึ่งเป็นเจ้าของบ้านด้วย
นายอดีศรก็เลยโมโหครับแม่แม่โดนต่อว่าเมียโดนทำร้าย
ผู้ตายเข้าไปหนึ่งนัดก็ทำให้เสียชีวิตขาดที่เลย
พร้อมของกลางเป็นปืนลูกซองที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วก็สารภาพว่าทำไปเพราะว่าบันดาลโทษะ
ทนไม่ได้ที่เห็นภรรยาถูกทำร้ายต่อหน้าต่อตา
นั่งกินข้าวกับลูกกับเมียทำไมถึงทำแบบนี้
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วก็นำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดทุ่งสงศ์นะครับ
ขณะที่พ่อของผู้ก่อเหตุคือนายสุชาติประทุมสุวรรณบอกว่า
เสียใจนะเสียใจที่ลูกชายต้องมาถูกดำเนินคดีหนักขนาดนี้
จริงเรื่องราวเป็นแค่สาเหตุกับเรื่องของคนในครอบครัวเล็กน้อยเอง
ความจริงแล้วมันน่าจะคุยกันได้ตกลงกันเคลียร์กันได้
ก่อนที่จะยอมรับนะฮะว่านายทวีสินผู้ตายเนี่ยเป็นหลานบุญธรรมที่
ที่เป็นพี่น้องที่เขาเลี้ยงคู่กันมากับลูกของตนเอง
ตั้งแต่เล็กเลยที่ผ่านมาเป็นคนที่มีพฤติกรรมไม่ดีอยู่แล้ว
ชอบพูจาก้าวร้าวดื่มเหล้าห้ามอะไรก็ไม่ค่อยฟัง
แต่ด้วยความสงสารลำบากก็เห็นใจไม่มีที่อยู่ที่กิน
ก็เลยแบ่งที่ของเขาเนี่ยให้และไม่คิดว่าคนที่เขาเอามาเลี้ยงเนี่ย
จะทำกันแบบนี้ไปฟังเสียงของคุณพ่อของผู้ต้องหานะครับ
ก็ให้ปลูกบ้านเรียบร้อย เรื่องที่เกิดก็น่าจะของเล็กน้อยค่าไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆงานจัดงานแต่ค่าไฟฟ้าเขาไม่ได้เก็บเลยพอสิ้นเดือนเก็บพอ เก็บขึ้นมาจากสี่ร้อยเป็นแปดร้อย พอแปดร้อยปุ๊บพอสี่ร้อยเขาก็ความพูดใส่ พอพูดใส่ปุ๊บ
ขึ้นมามันก็มีการทะเลาะไม่นึกว่ามันจะมาเกิดอย่างนี้ พูดง่ายๆผมก็ผิดเหมือนกันเหมือนเลี้ยงลูกวัวอะครับ

ก็บาดเจ็บอยู่แล้วครับยังอยู่ที่โรงพยาบาล
นะบาดแผลถูกฟันที่แขนก็เป็นแผลชะกัน
ส่วนศพของนายทวีสินผู้ตายก็มีญาติรับไปบำเพ็ญกุศลที่อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ
จริงก็เป็นเรื่องในครอบครัวแหละนะถ้าเกิดมีสติกันคุยกันด้วยเหตุด้วยผลมันก็ไม่จบแบบนี้หรอกนะครับ
พาคุณผู้ชมมาดูเหตุระทึกบนโรงพักดอนเมืองนะครับ
ผู้ต้องหาในคดีรักทรัพย์ค่ะใช้ผ้าขาวม้าของเจ้าหน้าที่ผูกคอกับลูกกรงเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจคาดว่าเกิดจากความเครียดแต่ไม่ได้เครียดคดีล่าสุดเกี่ยวกับลักทรัพย์ที่ถูกจับกุมนะ
มาถูกจับกลุ่มอีกโดนค้นประวัติไงคะก็เลยเครียดเพิ่มเติมนะคะ
สองทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี่เองนะคะโรงพักดอนเมืองเขาบอกเจ้าหน้าที่วิ่งกันวุ่นเลย
พอดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็คือเหตุการณ์ที่ผู้ต้องหาเนี่ย
ใช้ผ้าขาวม้าผูกคอตัวเองกับลูกกรงห้องขังสิบเวรค่ะ สิบเวรห้องขังเนี่ยนะคะ
พอวิ่งเข้าไปดูไม่ทันการค่ะเสียชีวิตไปแล้วนะคะในท่ายืนพิงลูกกรง
เจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่นะคะก็คือตำรวจชั้นผู้ใหญ่

ผู้ต้องหาชายรายนี้ที่คิดสั้นชื่อวนายสัญญาคล้ายนินห้าวค่ะ
เป็นคนสระบุรีใช้มีดตัดผ้าขาวม้า
คือเจ้าหน้าที่ต้องใช้มีดตัดผ้าขาวม้า
เพื่อที่จะนำศพลงมาส่งให้กับแพทย์นิติเวชตรวจสอบต่อไปนะคะ

บอกว่านายสัญญาถูกตำรวจจับกลุ่มค่ำเมื่อวานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
คดีลักทรัพย์ที่สนามบินดอนเมือง
นายสัญญาให้การภาคเศษอยู่นะคะ

แต่เมื่อนำตัวมาสอบประวัติพบว่าในสัญญาคนนี้

คือนับจนถึงปีนี้จะใกล้จะครบสิบปีแล้วนะคะ
ก่อนเกิดเหตุผู้ต้องหาล้างหน้า

ก็เลยส่งผ้าขาวม้าไปแทน
แต่ไม่คิดว่าผ้าขาวม้านี้นะคะ
ผู้ต้องหาจะเอาไปผูกคอตัวเอง

ขั้นตอนต่อไปจะประสานญาติให้รับศพ
บำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะคะ ค่ะ